ฝรั่งเขารักเมืองไทยแล้วก็เพิ่งมาครั้งแรก

ตกใจว่าทำไมไปที่ไหนก็เจอแต่จิ้งจก

ถึงขั้นทำคลิปถามคนไทย
ว่าทำไมทุกที่ที่ไอไปทำไมมันมีแต่จิ้งจก Can someone please tell me why there's so many of these guys in Thailand? I swear every night, well, he heard me. I swear every night he comes into the kitchen thinking I'm cooking something, but Chef Curry.
Cooking right now, boy. Time to sleep. ระหว่างที่ทำคลิปนินทาจิ้งจกจิ้งจกหันมามองหน้า หันมามองหน้าฝรั่งเฮ้ย ฝรั่งก็ ตก ใจ มั นได้ยินเรา พูด ว่ะ แล้วก็ ผงะถอย หลังออ ก มา คื อ ถามคำ เดียว ว่า เขากลัว ขนา ด ไหนเขาก็ ไม่กล้าสัมผัส ใกล้ๆ เออ Thailand. I swear every night. Oh, he heard me. I swear every night he comes into the kitchen thinking I'm cooking something, but Chef Curry. เออ
แต่พอเห็นไกลเนี่ยก็ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเพื่อถามชาวโลก ว่าทำไมประเทศนี้
ประเทศไทยจึงมีแต่จิ้งจกนี่ใครวะเนี่ย ไอ้เต้าออเซนวอลเกอร์ คนใครนะฝรั่งคนนี้ออเซนวอลเกอร์มาประเทศไทยไปที่ไหนก็เจอ
ไปภูเก็ตเชียงใหม่กรุงเทพเจอจิ้งจกทุกจุด
แล้วมีคนไทยมาตอบคำถามอ๋อก็ประเทศกู

ดังนั้นไอ้เจ้าเนี่ยมันเป็นสัตว์เมืองร้อนอยู่ที่ไหนมันก็มี
เขามาทำไมมากินมาลงแมลงตามหลอดฟงหลอดไฟ
เท่านั้นเองไม่เห็นแปลกปกติมาก
ประเทศเรามีแมลงเยอะไงเมืองร้อนไอ้เจ้านี่ก็เลยมีเยอะ

แต่มันไม่มีปัญหาอะไรมันแค่ดูแล้วหน้าหวาดภาวะไม่กล้าแตะเท่านั้นเอง
แต่หารู้ไหมว่าคุณฝรั่งคุณออเซนวอลเกอร์

เราสนิทกับเขาเราสนิทกับจิ้งจกถึงขั้นเรากล่อมเขานอนเหมือนน้องหมา
ฝรั่งบอกงั้นไอ้ฝรั่งคุณแหกตาดู
ดูข่าวนี้ว่าเราสนิทกับจิ้งจกขนาดไหนเชิญชมด้วยตาท่าน ค่ะ

ทุกคนครับมันจะตื่นร้องออกมาดูครับ ขออีกที เดี๋ยวฝรั่งจะฟังไม่รู้เรื่อง

กูก็คิดกูไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
พูดเร็วเหลือเกินแต่นี่คือการทำให้จิ้งจกหลับ
จิ้งจกหลับทำไงจับจิ้งจกมาแล้วแหงนหงายมัน
แล้วเอามือลูบท้อง ลูบพุง หรือลูบ คอเหมือนน้องหมาเหมือนน้องแมวเหมือน ลูกแมว หมาอ่า
สักพักเดียวมันหลับปั๊กเลยฮะเออเนี่ย
ฝรั่งคุณไม่รู้หรอกว่าเราประเทศไทยเนี่ย
สนิทกับจิ้งจกขนาดไหนถึงขั้นกล่อมมันนอนหลับได้
แต่บางคนบอกว่าอย่าว่าแต่ฝรั่งเลยอย่าว่าแต่กล่อมมันเลย
กูเห็นบนเพดานก็ใจคอไม่ดีกลัวมันตกลงมา
บางคนบอกเฮ้ยพี่นี่ไอดอลผมพี่ไหนไอคนที่กล่อมจิ้งจกหลับไอดอลผมผมก็เลยไปลองจับดู
ปรากฏหางขาดกระจายเลย
หางขาดกระจายบางตัวตายคานิ้วนิ้วเรานะฮะอันนี้คือถ้ามือเราไม่นุ่มจริงอย่าไปทำเขาเลย
โอ้ยฝรั่งฝรั่งต้องฟังทางนี้
เลินให้ไอ้ดีสกายไอ้ดีสกายเนี่ย

ฝรั่งบอกซื้อตั๋วเครื่องบินกลับประเทศดีกว่า
แปลไม่ออกเหมือนกัน ครับ